เรื่องของคลินิกศัลยกรรมที่เป็นคลินิกเถื่อนกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขยายผลมาเรื่อยคลินิกที่ลำปาง
ที่ทำให้สาวประเภทสองวัยยี่สิบสองปีต้องเสียชีวิต
หลังจากไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะ

ผู้เสียหายก็มีไปแจ้งความมากขึ้นเรื่อย
ตัวคนที่เป็นหมอก็รู้กันแล้วว่าเป็นหมอเถื่อนออกหมายจับเรียบร้อย
ตัวคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของคลินิกนี้ก็เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเท่านั้นเอง
ก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีด้วย
ตอนนี้ก็ขยายผลเข้าไปอายัดทรัพย์สินของคลินิกที่ว่านี้
ไปตรวจสอบบัญชีมีอยู่ห้าบัญชีได้คุณภาคภูมิครับ
แต่สตางค์เนี่ยบางบัญชีเหลือสี่สิบบาท
คือเหมือนกับยักย้ายถ่ายเทโอนไปแล้วอะค่ะ
ไปตั้งแต่วันที่น้องสาวประเภทสองคนนั้นเสียชีวิต

ใช่ค่ะตำรวจภูทรเขลางนครและสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
อายัดทรัพย์สินภายในคลินิกเถื่อนแห่งนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่าคลินิกนี้ทำให้สาวประเภทสองวัย ยี่สิบสอง ปีต้องเสียชีวิต
เพราะว่าไปทำศัลยกรรมเสริมทรวงอก
คลินิกนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองเลยนะคะ

ตั้งแต่ช่วงของวันที่น้องสาวประเภทสองเสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกว่าเหลือสี่สิบกว่าบาทบางบัญชีนะคะ
ไม่เหลือเลยเหรอห้าบัญชีไม่เหลือ่ เลยเหรอใช
ทีนี้ ลูกค้าเขาก็เยอะ
เพราะว่าผู้เสียหายสามสิบกว่าคนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย

สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้ก็คือเนี่ยค่ะ
ก็เจอเตียงเจอเวชพันธุ์

เก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเขลางนครก่อน

ร่วมกันติดตามหมอเถื่อนมาดำเนินคดี
นะคะอย่างที่บอกว่าออกหมายจับไปแล้ว

เขาบอกโอนไปบัญชีอื่นก็น่าจะรู้แหละว่าโอนไปบัญชีใครนะคะ
นายประเสริฐกิจสุวรรณรัฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่า
คลินิกนี้เขาก่อนหน้านี้เคยขออนุญาต แต่เขาไม่อนุญาตให้เพราะว่า ครับ
อุปกรณ์บางรายการไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดเอาไว้
และที่สำคัญก็คือการสำแดงชื่อแพทย์ที่จะมาประจำคลินิกนี่แหละค่ะ
ตอนนั้นคลินิกนี้ยื่นชื่อแพทย์ไปคนนึงแต่เป็นผู้หญิง
แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่ลำปาง
พอเขาตรวจสอบเนี่ยแพทย์ผู้หญิงคนนี้ประจำอยู่คลินิกอื่นแล้ว
และถ้าดูจากเวลาก็เขาก็บอกว่าไม่น่าจะสามารถมาประจำที่คลินิกนี้ได้
อยู่คนละจังหวัดตรวจสอบไปก็เลยไม่อนุญาต ครับ
แนะนำคลินิกนี้ว่าไปหาแพทย์คนใหม่มาประจำแทน
แต่คลินิกนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการอยู่ดีก็เปิดเลย

คุณไม่มีหมอประจำแล้วคุณจะเปิดรักษาคนไข้ได้ยังไง
เขาก็แนะนำแล้วเอาคุณไปหาหมอที่มาประจำคลินิกนี้นะ
ก็ยังไม่ทันได้หาไม่ทันได้ยื่นเรื่องไปใหม่
ก็แอบเปิดซะเลยเนี่ยค่ะก็เลยเป็นปัญหา

ทางสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
ก็เลยมอบหมายให้นิติกรของสาธารณสุขจังหวัดลำปางนะครับ
ไปแจ้งความกับหญิงสาวอายุยี่สิบปี
ที่มีชื่อเป็นเจ้าของคลินิกสองข้อหาด้วยกัน
ก็คือประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
และดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในฐานะเจ้าพนักงานตามกฎหมายเนี่ย
เราก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
ทั้งในแง่ของตัวบุคคลคือ น้องผู้หญิงที่มีชื่อ
มาร่วมด้วยอันนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปร้องทุกข่าโทษเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ต้องขยายผลต่อนะว่าน้องเขามีกำลังความสามารถในการเป็นเจ้าของคลินิกแบบนี้ได้เหรอ

ใช่เพราะว่ารายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่าหมอเถื่อนที่คลินิกนี้เนี่ย
ไปขอใช้ชื่อนางสาวจันจิรา
ซึ่งเป็นแฟนของน้องชายมาเป็นชื่อเจ้าของคลินิก
จะมาหยุดแค่หญิงสาว๒๐ปีคนนี้ไม่ได้นะ

ส่วนกรณีของหมอเถื่อน

ทางสาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่า
ก็ต้องให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการในการติดตามตัว

หากผลการสอบสวนพบว่าเจ้าของคลินิก

ตำรวจก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหา

คือยังไม่เจอตัวหมอเถื่อนคนนี้นะคะ

ก่อนหน้าที่จะรู้ตัวว่าเป็นใคร

หมอเถื่อนคนนี้ไปงานศพ

โผล่ที่งานศพแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลย